ท่านผู้ชมครับเรายังอยู่ในพื้นที่หมู่สิบเจ็ด
บ้านเขาน้อยตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาถ่ายเรื่องของแสงไฟประหลาดได้สองคืนติดต่อกัน
ความจริงที่ผ่านมาก็เจออยู่หลายคืนนะครับ
นี่ต้นเดือนที่ผ่านมาสองคืนเนี่ยถ่ายเห็นกันนะครับ
แล้วพอภาพเนี่ยเอามาดูกันก็เอ้าอยู่ในพื้นที่ไร่อ้อยของลุงเทียนนะครับ
ลุงเทียนเนี่ยอายุหกสิบห้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
เมื่อคืนนี้พยายามจะพิสูจน์กันนะครับแต่ว่าฝนตกหนักก็เลยไปดูกันไม่ได้
คุณสุชาดาสิริคงวันนี้ก็เลยไปคุยกับลุงเทียนเพราะลุงเทียนบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกก็จริง
แต่ลุงเทียนเองก็ร้อนใจซื้อที่ต่อมาจากเขาเนี่ยฮะ
เมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วที่ไร่อ้อยตรงนี้มีจอมปลวกใหญ่ด้วย
แล้วจอมปลวกอยู่ตรงห้องน้ำอีกก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอาถรรพ์ความลี้ลับอะไรยังไงหรือเปล่า
ลุงก็เลยลุยฝนไปกับภรรยาไปถามเจ้าของที่ดินเดิมเจ้าของที่ดินเดิมบอกว่า
ที่ดินตรงนี้ไร่อ้อยตรงนี้ก่อนจะขายให้ลุงเทียนเนี่ยเขาสร้างห้องน้ำขึ้นมาก่อน
พอสร้างห้องน้ำเสร็จจอมปลวกขึ้นมานะครับซึ่งเคยเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่ตัวดำสูง
ยืนอยู่ตรงจอมปลวกตอนนั้นก็ตกใจนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ก็เลยไปถามพระพระก็บอกว่าให้ทำพิธีก็เอาผ้าสามสีมาพันไว้รอบจอมปลวก
แล้วลุงเทียนมาขอซื้อที่ก็เลยไม่ได้เล่าให้ฟัง
คือจอมปลวกตรงเนี้ยขนาดมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นลุงเทียนบอกนะฮะ
พอซื้อที่มานะครับแล้วก็มีชาวบ้านเห็นดวงไฟ ลอยแล้วก็
หายไปเหนือจอมปลวกนี่ก็มีอาจจะมาสื่อสารอะไรหรือเปล่าสาย
วันนี้ลุงเทียนไปถามชาวบ้านที่อยู่ลึกเข้าไปในไร่อ้อย
ครับ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนฝนตกหนักก็จริงแต่ว่าตอน
ทุ่ม เขาขับรถกระบะออกไปซื้อลาบเลือดกับก้อยดิบพวกเนื้อ
วัวสดอะไรพวกเนี้ยจะเอามากิน ช่วงกำลังขับกลับบ้านเห็น
ดวงไฟที่เชื่อว่าเป็นผีโป่งลอยไล่ตามหลังรถมานะก็เห็น
กันหมดนะครับเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะเนื้อวัวสดที่ไป
ซื้อมาก็ได้นะครับเพราะว่าผีโป่งเนี่ยชอบของขาว
ก็เลยบอกเอาตามมาตามมานะครับ
ดวงไฟก็ลอยไล่มาอยู่พักนึงแล้วก็หายไปฮะ
สันนิษฐานไม่ถูกมันเริ่มเยอะแล้ว

แต่ตอนนี้ไอ้ตรงปวกที่ที่ไล่เนี่ย
ที่ว่าห้องน้ำมันทับอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันผิดปกติ

ว่าจะแก้ไขยังไงเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่ง

มันก็ใจหายอย่างเงี้ยแล้วมันก็มาเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าผีโป่งผีปวกเขาบอกมันลักษณะใกล้เคียงกัน
ผีโป่งผีปวกไอ้ผีพวกนี้มันอยู่ใกล้เคียงกัน เขาบอกมันอยู่มันมันจะอยู่มันจะเป็นจุดจุดเดียวกันอย่างนั้น ผีโป่งผีปวกผีอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกอย่างนั้นนะ เขาว่ามาว่ามัน

มีลุงเทียนบอกเป็นผีโป่งผีปลวกหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เชื่อว่าเป็นกระสือก็มี

นางมาลัยทองนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดนะครับ
ผู้ใหญ่มาลัยทองเนี่ยลูกชายคือในแมนนี่ก็เห็นแสงไฟนะครับ
แล้วก็ถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ
เลยบอกว่าน่าจะเป็นพวกของแสงไฟของเจ้าที่หรือเปล่า
แต่ว่าเรื่องผีอะไรพวกนี้เนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช่หรือไม่ใช่

คล้ายเขาจะสื่อ ให้ลูกชายอะ นำสื่อ นำคนไปดูสิ

จะให้ช่วยเหลือจุดไหนจุดไหนไงที่เห็นแสงอะเห็นทีไรก็ลงอยู่จุดนั้น
ก็ในใจก็คิดว่าลูกชายเป็นสื่อถูกช่องแล้ว
ใช่ถูกช่องแล้วว่าจะเขาจะให้ช่วยเหลืออีจุดนี้มั้ง
ในใจเราคิดนะเนาะก็บอกกับลูกชายไปถูกจุดแล้วลูกว่างั้น
เราก็ต่อไปก็ไปขอสัมบัติสัมมาเขาซะอีตรงนั้นน่ะ ค่ะ
คล้ายไป มันจะมีจริงไหมอะไรประมาณเนี้ย
ลูกชายเขาคน อย่างนั้นด้วยเนอะไม่ค่อยเชื่อ ก็เลยคนปาก
ชอบพ่อยชอบพูดอย่างเงี้ย เจอก็ตัวเลยทีเนี้ย
วันนี้คุณสุชาดาก็เลยอยู่รอพิสูจน์อีกวันนะครับคืนนี้ฝนไม่ตกด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ถ้าจะเป็นผีโป่งผีปลวกที่ตามพวกกลิ่นคาวเลือดของสดอะไรพวกนี้มาเนี่ย
จะใช่หรือเปล่าคุณสุชาดาก็เลยซื้อลาบเลือดกับก้อยดิบไปด้วยนะฮะ
เพื่อเอาไปพิสูจน์นะฮะเอาไปวางแถวนั้นนะฮะเผื่อจะมีผีโป่งอะไรขึ้นมา
แล้วก็มีนายแมนลูกชายผู้ใหญ่บ้านที่เคยเจอนะฮะแสงไฟประหลาดเนี่ย
ก็มาจุดทูปขอเข้ามาจอมปลวกนะครับช่วงที่กำลังจุดทูปขอเข้ามากันอยู่เนี่ยฮะ
ทุกผู้ชมครับ คุณสุชาดาบอกว่าถ่ายคลิปแสงไฟลักษณะแปลก
พุ่งเข้าพุ่งออกจากจานเส้นไหว้ได้นะฮะ เดี๋ยวไปดูนะฮะ ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ มันแบบเหมือนกับพุ่งเข้าพุ่งออกแบบนี้
มืดตึ๊บเลย ทีแรกเราเห็นแล้วก็เอ๊ะอะไรหิ่งห้อยหรือเปล่า
ค่ะ หรืออะไรนะแต่ก็ไม่สามารถอธิบายได้ฮะ
มีชาวบ้านนะที่มาด้วยกันนี่บอกว่าแหมก็ไม่รู้อะไร
แต่บรรยากาศมันเงียบสงัดอากาศเย็นจนขนลุก
แต่หลายคนที่เห็นบอกเชื่อว่าผีปลวกหรือไม่ก็ผีโป่งมากินของเส้นไหว้
เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเทียนก็ยังจุดติดนิ่งอยู่เหมือนเดิม
แล้วแสงไฟอะไรแบบผุบเข้าผลุบออกแบบนั้นนะฮะ
ก็ไปกันต่อนะครับไปเฝ้าหน้าปากทางไกลจากจุดเส้นไหว้
ที่เอาพวกลาบเลือดเอามาวางไว้เผื่อผีโป่งจะมาประมาณหนึ่งร้อยเมตร
กะว่าจะรอกันทูบหมดนะฮะช่วงที่จะเข้าไปดูว่าทูบหมดหรือยัง
มีชาวบ้านสองคนบอกเห็นดวงไฟสีแดงฮะ
ลอยหนีสวนกับตอนที่คุณสุชาดาจะเดินมาดูเรื่องของทูบหมดหรือยังเนี่ยฮะ
แต่ว่าถ่ายภาพกันไม่ทันเท่านั้นเอง
ผีปวก หรือผีโป่งจริง ก็ขอให้เห็นนะคะสาธุ เหมือนมันเหมือนมันวิ่งพุ่งเนี่ยพุ่งไปเงี้ยวิ่งพุ่งไปเงี้ย พอคนรถคุณยืนหลายคนปั๊บมันพุ่งออกอะพุ่งออกไปทางนู้นอะ
เห็นขนหัวขนหัวลุกตั้งเลย
แต่ดวงดวงดวงประมาณอย่างนี้
ลงมาแต่ว่าไม่ขาวนะแดงออกเป็นแดง
ก็เอาเป็นว่ารอจนทูบหมดดอกนะฮะ
ถ้าเห็นกับตาก็มีแค่แสงไฟพุ่งเข้าพุ่งออกนิดหน่อยเมื่อกี้นะฮะ
แต่ว่าที่ชาวบ้านเห็นเยอะจังเนี่ยเขาบอกเขาถ่ายกันไม่ทันนะครับ
เราถามไปทางอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับ
รองศาสตราอาจารย์เด่นดวงเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์จากภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
แล้วก็ให้ท่านดูคลิปนี้นะครับอาจารย์เจษฎาบอกว่า
ดวงไฟประหลาดนี้นะฮะในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์นะครับ
ว่ารักษณะดวงไฟคล้ายกับหลอดไฟของชาวบ้าน
ที่ใช้ไฟฉายส่องกบส่องเขียด

ก็ตั้งข้อสังเกตว่าในคลิปคนถ่ายเหมือนกับมือไม่นิ่ง
ให้ดูเหมือนกับดวงไฟเคลื่อนที่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติครับ
จากพวกแมลงเรืองแสงหรือว่าก๊าซมีเทนไนโตรเจน

ที่ถูกหมักหมมในดินใต้หนองน้ำ

มันจะปล่อยก๊าซออกมาสัมผัสกับออกซิเจน
มันก็เหมือนกับเป็นเปลวไฟลอยขึ้นมา
มันก็จะลอยขึ้นมาลักษณะประมาณแบบนี้

แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าก็ยังหาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน ค่ะ